เรื่องนี้เกี่ยวกับพ่อและลูกครับต้อง ใช้คำว่า ค่ะ
ถ้าจะมีลูกมีลูกเมื่อพร้อมเถอะหมายถึงตนเองพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีลูกดีกว่า
ผู้ชายคนนี้เคยติดยามาก่อนตั้งแต่มสองคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
เรียนก็ไม่จบนะสุดท้ายไปมีภรรยาแล้วก็มีลูกค่ะ
ทีนี้หย่ากับภรรยาไปอยู่กับลูกนี่แหละนะแล้วไม่อยากให้ลูกไปเรียนด้วยซ้ำ
ไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียนเลยวันดีคืนดีคลั่งยาขึ้นมาทำร้ายลูกฮะ
โอ้โหดูคลิปนี้แล้วคือสงสารเด็กสามขวบแต่เลือดชุ่มเลยทุกโชคเลยค่ะ
ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับเด็กวัยแค่สามขวบคุณผู้ชม
ยังไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลย ไม่รู้อิโน่อีเหน่ครับ
พูดยังพูดไม่ชัดเลยแต่น้องโดนทำร้ายแบบนี้ด้วยน้ำมือพ่อตนเองอะ ค่ะ
แล้วเนี่ยต้องมาขอความช่วยเหลือจากญาตินะ ตัวพ่อเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีเขาคลั่ง
เอาอะไรตีรู้ไหมคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเอาด้ามไม้กวาด โอ้โห
ตีจนหัวแตก น้องเขาวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากญาติส่วนพ่อไปไหน
หนีไปแล้วหลังก่อเหตุหนีไปเลยครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบห้า เมษายนตอน สองทุ่มครับ
ในบ้านหลังหนึ่งอำเภอในอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ตัวตัวพ่อเนี่ยนะ
แหมไม่อยากจะเรียกคุณเลยตัวพ่อเนี่ยชื่อในในบี๊ดอายุยี่สิบห้าปี
และเด็กที่โดนทำร้ายชื่อบอลอายุสามขวบลูกชายแท้ของบี๊ดนี่แหละ
ค่ะ ไปถามป้าของบี๊ดชื่อป้าศรีอายุสี่สิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย บี๊ดเนี่ยนะหาสายหูฟังโทรศัพท์ไม่เจอ
ก็เลยหาว่าลูกชายก็คือบอลทำหายใช่ไหม
หลังจากนั้นโอ้โหคุณผู้ชมท่อนนี้นะ พ่อให้น้องบอลไปซื้อบุหรี่
ให้เด็กสามขวบไปซื้อบุหรี่ น้องไม่ไปครับ
ตัวพ่อก็เลยโมโหขึ้นมาเอาด้ามไม้กวาดตีซะ
แล้วก็เอากระทุ้งเข้ากลางหัวของบอลอย่างแรงจนน้องเขาเลือดไหลอาบ
ต้องเย็บไปหกเข็มครับ พอโดนทำร้าย
น้องบอลเนี่ยก็มาขอความช่วยเหลือจากญาติญาตินี่แหละแล้วบีทก็หนีไปเลย
ป้าศรียังบอกอีกว่าบี๊ดเนี่ยมันเรียนถึงมสองนะ
แล้วก็เรียนไม่จบเพราะติดยาบ้า จนไปได้เมียมา
ก็ไปมีเมียแล้วก็มีลูกกับเมียคนนั้นก็คือน้องบอลนี่แหละ
ภายหลังก็เลิกรากับภรรยาไปหลังจากนั้นบี๊ดมันเริ่มคลั่งคลั่งหนักแล้ว
เออะโวยวายพังข้าวพังของในบ้าน
แล้วก็ไปลงที่ลูกคุณผู้ชมฮะลงกับน้องบอล
ไปทำร้ายน้องบอลไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ย ป้าศรีบอกอยากให้ตำรวจนะ
จับตัวบี๊ดมาดำเนินคดีดีกว่าจับตัวไปรักษาให้หายขาดด้วย
เพราะตอนเวลาเขาไม่เมาก็ดูรักลูกดีนะแต่พอเมาปุ๊บโอ้โห
น้ำเปลี่ยนนิสัยจริงเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ป้าศรีอยากให้น้องบอลได้เรียนครับ อ้าวแล้วปกติไม่ได้เรียนเหรอป้า
ป้าศรีบอกบี๊ดที่เป็นพ่อเนี่ยนะไม่ชอบให้ลูกบอลไปเรียนหนังสือ
ถึงขั้นครูต้องมาตามถึงบ้านอะ ค่ะ
แต่น้องบอลก็ยังรักพ่อนะเป็นเด็กที่รักพ่อ
เวลามีคนให้ขนมหรือเอาเงินมาให้

แล้วมีการแจ้งความหรือ แจ้งแล้ว

คือคือเขาย่านหยังติอันเพราะว่ามันคันลูกอยู่นำเฮาจั่งซี้น่ะ
มันมาเอาแล้วลูกมันก็ไป คือเห็นเลยค่ะ เห็นหูจักไอ้ว่าเนี่ย
บ้านหน้าบ้านเนี่ยก็เห็นว่ามันตบมาสี่ห้อยสี่มือหามือสี่นิ้วหานิ้วต่อหน้า
ก็เห็นแบบนี้จับทุ่มเขาก็เห็นเหยียบหัวเขาก็เห็น
เพียงแต่ว่าเราบ่มีอิหยังได้ว่าเรามันบ่มีหลักฐานว่ามันสิบาดเจ็บรุนแรงซี้นะคะ
ครั้งนี้สุดทนแล้ว มันสุดทนแล้ว
แล้วยังไงต่อดีเลยเนี่ยน้องบอลเนี่ยน้องบอลจะอยู่ยังไงอะ
น้องบอลครับหลังจากรักษาตัวเสร็จแล้วก็ถูกส่งตัวไปที่บ้านพักเด็กอุดรธานีในเบื้องต้นก่อน
ให้เจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะไปตามตัวพ่อมานะ
ค่ะ แม่ไม่น่าเป็นพ่อคนเลยไปตามตัวพ่อที่หลบหนีมามาดำเนินคดีครับ
นี่ข่าวนี้หลายคนดูแล้วแบบรับไม่ได้จริงนะ บีบหัวใจฮะ
เออเห็นเด็กแบบโดนขนาดนี้ค่ะอนุบาลสามเองใช้ไปซื้อบุหรี่
แล้วก็ตีลูกจนเลือดอาบแบบนี้ครับ